ไปรับเหรียญมงคลกันดีกว่าเพื่อจะมีความมงคลเข้าสู่ชีวิต
ที่นี่เลยครับที่วัดพึ่งรวงในวัด ที่มีชื่อว่าวัดในความอุปถัมภ์
หลวงพ่อรวยปาสาธิโกตำบลพึ่งหลวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับเขามีการประกอบพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคล
พระมงคลสิทธาจารย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโกโอ้ชื่อดีนะที่วัดตะโกรุ่นรวยทันใจหกห้า
ก็ปีนี้ไงล่ะ ทางคณะกรรมการเนี่ยจัดสร้างวัตถุมงคลนะได้อาราธนาพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมสิบหกรูป
นั่งปรกอธิษฐานจิต แล้วก็จัดสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรุ่นรวยทันใจหกห้าขึ้น
วัตถุประสงค์เอาอย่างนี้เพื่อเป็นการจัดหาทุนแล้วก็เททองหล่อรูปเหมือนพระมงคลสิทธาจารย์หรือหลวงพ่อรวยปาสาธิโกขนาดหน้าตากว้างหนึ่งร้อยนิ้วเขาว่าอย่างนั้นนะ
ซึ่งจะมีพิธีเททองในเร็วนี้และก่อสร้างวิหารภายในวัดพึ่งรวงด้วย
พิธีอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับที่วัดพึ่งรวงเนี่ยคณะกรรมการเขาจัดสร้างแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยรุ่นรวยทันใจหกห้าเนี่ยได้จองไว้ก่อน
หน้าตาเป็นอย่างนี้ จองเหรียญทองคำใหญ่และเหรียญปรกทองคำ จัดสร้างเพียงเท่าไหร่ ชนิดละ สามสิบเอ็ด เหรียญ สามสิบเอ็ดเหรียญนะ
มันจะเป็นสิ่งของที่หายากเซียนพระเขารู้ดี ถูกต้องแล้วเขาต่อคิวเลยนะต่อคิวเข้าจองเอางี้เผื่อใครไม่มีโอกาสได้ไปต่อคิวกับเขา ใช่ไหม
โทรศัพท์เลย ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้ว โทรไปติดต่อสอบถามจะไปเช่าวัตถุมงคลหรือจะไปร่วมทำบุญเราก็ขออนุโมทนาสาธุ
รับพรคุณดูคนไปดิ คนไป รอต่อแถวจองเช่าบูชาเยอะ มากอะปังๆเฮงๆกันนะคะ เยอะมากค่ะ